อีกหนึ่งครอบครัวนะคะอย่างครอบครัวลิ้มสมวงค่ะ
แด่นักปั้นดาราและผู้จัดการดาราชื่อดังคุณโกโก้นิรุน
ในพิธีฝังศพนะคะที่สุสานสาราสันติศุกร์จังหวัดนครปฐม

ที่เสียชีวิตกระทันหันเนื่องจากหัวใจล้มเหลว
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ได้ร่วมกันจัดพิธีฝังศพของผู้จัดการดาราชื่อดัง

จังหวัดนครปฐมตามหลักศาสนาคริสต์
โดยมีกลุ่มเพื่อนดารานักแสดง เช่น ซาร่าคาซิงกินี่
ตั้มสรรแก้วจินดา คริสเตียนเฮฟเฟล
นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Sweet Boy
ผลงานภาพยนตร์เรื่องแรก และเรื่อง เดียวที่ โกโก้ จัดทำผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่น ดินโลก
รวมทั้งบรรดาเพื่อนพ้องรวมกว่า สองร้อย คน

โดยไร้เงาของอดีตนักแสดงในสังกัดมาริโอและสายป่าน
สำหรับพิธีฝังศพได้ดำเนินไปอย่างเรียบง่าย
ญาติพี่น้องดารานักแสดงที่ให้ความรักความเคารพ
ได้เดินทางมารวมกันที่สาลาสันติ
จากนั้นร้องเพลงเพื่อสันเสริญและขอบคุณพระเจ้า
ก่อนจะทำพิธีฝังและวางห่อดินห่อทรายบนหลุม

เพื่อเป็นการไว้อาลัยผู้จัดการดาราผู้ล่วงลับเป็นครั้งสุดท้าย